คุณผู้ชมรู้จักจอมทัพไหมพี่จอมทัพรู้จักไหม
จอมทัพที่ว่าเป็นนักฟุตบอลกองกลางเล่นดีอย่างนี้จอมทัพนี้รู้จัก

คนละจอมทัพเหรอ คนละจอมทัพแต่จอมทัพนี่คือดูกลางดูซ่า
คือพี่อย่าไปมีเรื่องกับแกนะคะจอมทัพแกขับรถอยู่ด้านหลังรถคันหนึ่ง
แล้วรถคันนั้นเนี่ยขับแช่ขวาขับอยู่เลนขวาจอมทัพจะแซงจอมทัพแซงไม่ได้
พอจังหวะแซงได้ปุ๊บจอมทัพปาดหน้าเลยค่ะไปจอดด้านซ้าย
เรียกให้ลงมาเรียกให้ลงมาไม่ลงมาใช่ไหมจอมทัพลงมาจากรถ
ไปต่อยหน้าเปิดก่อนเลยอะแล้วด่าเลยนะคะ
ถามคำถามยอดฮิตรู้ไหมว่ากูเป็นใคร

ตบซ้ายเหรอมึงไปแจ้งความโรงพักไงนะเดี๋ยวกูตามไป ไป เดี๋ยวกูตามไป ถ้ามึงอยากเจอกูอะแล้วจะรู้ว่ากูเป็นใครไป ไปแจ้งเลยไม่ต้องถ่ายรูปหรอกครับ ผมนี่นะครับยอมรับครับ เออ ไป จอมทัพไหนก่อน

ก็จอมทัพไงเฉลยไงถามเองตอบเองนักเลงพอ เนี่ย เออเอาเป็นยังไงปุ้ยเป็นยังไง

จอมทัพเนี่ยก็คือกระพริบไฟขอทางจะแซง
ลักษณะคือถามว่าคนที่โดนต่อยหน้าเนี่ยเขาจะให้แซงไหม
บอกว่าก็เขาจะให้แซงกำลังหาจังหวะหลบซ้ายให้อยู่
แต่จอมทัพเขาบอกไม่ทันใจจอดเลย
อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนที่โดนต่อยหน้านะคะ
จอดด้านซ้ายแล้วให้คู่กรณีหยุด

แล้วคู่กรณีคนที่โดนต่อยหน้าเขารถกระจกไง
กำลังจะเจรจาปรากฏว่าจอมทัพเดินมาปุ๊บ

ตรงไปที่ใบหน้าคู่กรณีเลยนะคะ
แล้วท้าบอกว่าให้ไปแจ้งความที่โรงพัก
จอมทัพท้าคู่กรณีให้ไปแจ้งความที่โรงพัก

จอมทัพเป็นคนไม่จริงนี่ว่า
สุดท้ายแล้วพี่คนที่โดนต่อยหน้า

ไปแจ้งความแล้วแล้วเอาคลิปมาโพสต์
ช่วยแชร์ต่อด้วยแล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ

กว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานกว่าจะออกหมายเรียก

ตำรวจในท้องที่ท่านช่วยอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์เกิดที่ไหนอย่างไรนะคะ
เมื่อไหร่เหตุการณ์เกิดประมาณสองทุ่มครึ่งเมื่อวันก่อน
ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาคุณผู้ชม
เราก็ถามนะเป็นพี่พี่โดนต่อยพี่ยอมไหมพี่เบิร์ต

เราก็ถามพี่ที่โดนต่อยในคลิป
พี่พี่ไม่สวนกลับไปสักหมัดนะ
รู้ไหมคะพี่คนที่โดนต่อยพี่ก็บอกว่าไง

แต่คิดถึงหน้าพ่อแม่ของผมไว้

ใช้ความอดทนอดกลั้นคิดถึงหน้าครอบครัว
ก็เลยคิดในใจอย่าไปต่อยเลยได้ไม่คุ้มเสียนะคะ
ทนดีกว่าเจอคนแบบนี้อดทนดีกว่านะคะ

ซึ่งแกก็ยอมรับว่ามันขับอยู่เลนขวา
ขับอยู่เลนขวาจริงแต่ไม่ใช่ว่าแหมจะไม่หลบให้

ก็หาจังหวะอยู่แต่เนี่ยพี่จอมทัพพี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน

ถ้าอยากจะชี้แจงหรืออะไรติดต่อมาได้
แต่ขับรถเหมือนรีบแต่ก็มีเวลาจอดลงมาคุยหาเรื่องกับเขาอีก